คุณผู้ชมครับวันนี้เป็นวันที่ สี่สิบเอ็ด แล้วนะครับ
หลังจากในหลวงรัชกาลที่ เก้า เสด็จสวรรคตนะครับ
ซึ่งหลายคนนั้นก็ยังคงมีความโศกเศร้าอยู่เหมือนกัน
แต่ว่าณวันนี้ถึงแม้ว่าจะไม่มีพระองค์

แต่สิ่งที่เรายังคงสามารถพบเห็นได้

นั่นคือหลักคำสอนพระราชดำรัฐพระบรมราโชวาทนะครับ

เขาก็จัดพิมพ์หนังสือสองเล่มด้วยกัน

คือหนังสือชื่อว่าพระบาทสมเด็จพระปรมินทระ
มหาภูมิพลอดุลยเดชรวบรวมพระราชประวัติ

อีกหนึ่งเล่มคือพระบรมราโชวาท
จำนวน เก้าสิบเก้า องค์ด้วยกันน้อมนำทำให้ทวยราษฎร์นั้นเป็นสุขสาร

เพราะว่าแจก ก่อนแสนคนนะครับต่อวันเนี่ย ค่ะ

ที่สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดนะครับ
นายกฤษยพงศ์สิริประหลัดกระทรวงวัฒนธรรม
เปิดเผยว่ากระทรวงวัฒนธรรมได้แจกหนังสือ
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาหาภูมิพลอดุลยเดช
และหนังสือ เก้าสิบเก้า พระบรมราโชวาท
ซึ่งเป็นหนังสือที่ทำให้ประสบกรณิกรนั้นต่างก็สนใจ
แล้วก็มารอรับกันตั้งแต่ในช่วงเช้าเนี่ยนะครับนี่คือตัวอย่าง
หนังสือนะครับ เก้าสิบเก้า พระบรมราโชวาทน้อมนำราชร่มเย็นเป็นสุขสาร
โดยจะแจกบริเวณเต็นต์นิทัศกาลทรงสถิตในดวงใจไทยนิรันดร์
พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพระนคร แจกต่อเนื่องครับเป็นวันที่ เก้า
แล้วก็ยังคงได้รับความสนใจจากประชาชน ล้นหลามครับอย่าง
คุณผู้ชมเห็นภาพเนี่ยครับ มีประชาชนมารอรับหนังสือตั้ง
แต่เช้าของทุกๆวันสำหรับหนังสือจำนวน หนึ่งแสน ชุด จำนวนชุดแรก
นะครับแจกจ่ายให้กับประชาชนเรียบร้อยแล้ว ส่วนต่างจังหวัดบอก
ว่าเดินทางมาไม่ทันเดินทางมาไม่ไหว ฟังดีๆนะครับ กระทรวง
วัฒนธรรมเตรียมหนังสือเพื่อส่งไปยังส่วนภูมิภาคทุกจังหวัด
ทั่วประเทศภายในสัปดาห์นี้ โดยจำนวนหนังสือจะพิจารณาจากอัตรา
ส่วนของประชากรในพื้นที่นั้นๆ เบื้องต้นครับ ชุดต่อไปเนี่ย
คาดว่าจะได้รับไม่เกิน ห้าพัน ชุดสำหรับจังหวัดที่มีประชากร
มากที่สุด โดยก็จะมอบให้กับสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดแต่ละ
พื้นที่เป็นคนที่บริหารจัดการในการแจกจ่ายต่อไปไปฟัง
เสียงสัมภาษณ์ของปลัดกระทรวงวัฒนธรรมครับ
สำหรับในส่วนต่างจังหวัดนั้นนโยบายของท่านรัฐมนตรีก็ได้มอบ
ให้กับ คณะทำงานนะครับจะเตรียมส่งไปให้ จังหวัดทุก
จังหวัดทั่วประเทศนะครับซึ่งก็จะอยู่ที่จำนวนของ โดยอัตราส่วน
ของประชากรด้วยนะครับว่า มีขนาดของพี่น้องประชาชนเนี่ย

ซึ่งในการมอบให้กับพี่น้องประชาชน

อาจจะเป็นห่วงเวลาการจัดกิจกรรมการร่วมพิธี

ยังบอกเพิ่มเติมด้วยนะครับว่าตอนนี้แจกหนังสือให้กับประชาชนไปแล้วทั้งสิ้น หนึ่งแสนเก้าหมื่น ชุด
ตั้งเป้าเอาไว้คือทั้งหมดเนี่ยหนึ่งล้านชุด
หากว่ามีหน่วยงานใดสนใจสนับสนุนงบประมาณในการจัดพิมพ์หนังสือทั้งสองเล่ม
ก็คือหนังสือพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮภูมิพลอดุลยเดชเล่มใหญ่นะครับ
แล้วก็อีกเล่มหนึ่งก็คือเมื่อสักครู่นี้เล่มเล็กคือ เก้าสิบเก้า พระบรมราโชวาทน้อมนำราชร่มเย็นเป็นสุขสาร
จัดพิมพ์เพื่อจะเผยแพร่แล้วก็แจกจ่ายให้กับประชาชนสามารถติดต่อได้โดยตรงนะครับ
ไปยังกระทรวงวัฒนธรรมครับ